เมื่อเช้านี้สักประมาณเก้าโมงเช้าเนี่ย
สองพศแห่งยุคแห่งวสทเข้า พบกมธ. ค่ะ
เพื่อที่จะไปชี้แจงเรื่องของดม.
เดี๋ยวก่อนนะ ตัวย่อเยอะมาก
สองพศคือสองพระสงฆ์แห่งว สทคือวัดสร้อยทองเออครับ
เข้าไปพบกรรมธิการเพื่อชี้แจงเรื่องดอมอคือดราม่า
คุณอาริยาเก่งมากครับคุณผู้ชมเรื่องของคำย่อตรงนี้นะครับ
ก็ต้องตีความให้เข้าใจนะเพราะว่าเป็นคำย่อที่ใช้ในการไลฟ์
ของสองพศคือพระมหาภัยวันกับพระมหาสมปอง
แล้ววันนี้นะฮะก็เข้าไปชี้แจงต่อกรรมาธิการ
ว่าการไลฟ์แบบนี้ผิดพระธรรมวินัยหรือไม่
ไม่สำรวมหรือไม่ตลกปกฮาหรือไม่
ดังนั้นก่อนที่จะเข้าไปที่กรรมธิการเนี่ย
พระทั้งสองรูปได้ให้สัมภาษณ์กับสื่ออย่างไร
ไปฟังกันหน่อยนะฮะ
อาจารย์กังวลไหมคะเพราะว่ามีบางฝ่ายมองว่า
พระอาจารย์คือผิดธรรมวินัยตรงที่ไม่สำรวมอะค่ะ
ไม่ไม่ไม่กังวลหรอกเพราะว่าเมื่อวานคุยกับหลายหลายท่าน
ออกทีวีมาก็เยอะแล้วว่าสิ่งที่
คือจริงๆเรื่องเสียงหัวเราะไม่น่าเป็นปัญหาระดับชาตินะครับขอบคุณ

จริงท่านผู้หลักผู้ใหญ่ท่านท่านเป็นห่วงแหละ

แล้วก็คุ้มครองศาสนาอยู่แล้ว
ท่านก็คงจะคุ้มครองเราดูแลเราแหละ

ท่านก็เป็นหนึ่งในคณะกรรมธิการชุดนี้อยู่แล้วนะคุณนะ
ทีนี้พอลงจากรถเข้าสู่รัฐสภาตรงนี้
เข้าสู่อาคารนะพระมหาภัยวันท่านบอกว่าโอ้

นึกว่ามางานประกาศรางวัลคนเยอะเลยนะฮะ

พระมหาภัยวันพระมหาสมปองท่านก็บอกว่า

เหมือนกับที่มีการไลฟ์สดนั่นแหละก็ไม่ได้เตรียมอะไรนะครับ
ก็แล้วแต่ว่ากมทอยากจะรู้ประเด็นไหนบ้าง
ที่เหมาะสมหรือไม่เหมาะสมตรงไหนเกินตรงไหนขาด
ถ้าเตือนต้องเตือนใครรู้ไหม
ต้องเตือนพระมหาภัยวันพระมหาสมปองพูดแบบนี้

เตือนพระมหาภัยวันที่ข้างอัตมานี่
เพราะพระมหาภัยวันชอบใช้เสียงแปลก
ชอบหัวเราะแปลก อะไรอย่างนี้นะ
ก็เป็นการแซวกันนะขณะให้สัมภาษณ์กับสื่อนะ

แล้วก็ท่านก็บอกว่าจริงแล้วก็อยากจะให้เข้าใจ

กรรมาธิการนิมนต์เรามาเราก็ยินดีจะมา
แล้วก็ยินดีตอบทุกคำถามอยู่แล้ว
ที่กมทอาจจะสงสัย
ซึ่งเราเข้าใจท่านเพราะบางเรื่อง

แต่เราก็จะตอบให้หมดทุกคำถามนะครับ

เชื่อมือเรา

เก็บเก็บผู้ฟังยังไง

ที่พระทั้งสองรูปท่านจะเข้าไปพบกรรมาธิการนะครับ
ทีนี้ไหนท่านก็เข้ามาในรั้วรัฐสภาแล้ว
ผู้สิทธิ์ข่าวก็ขอให้พศทั้งสองรูป
ฝากธรรมะฝากธรรมะให้แก่ใครรู้ไหมฮะ
ฝากธรรมะถึงนักการเมือง
โอ้โหพระมหาสมปองได้ฝากธรรมะถึงนักการเมือง

บอกว่าท่านเข้ามาทำหน้าที่ในการดูแลประชาชน
ขอให้ทำให้สมกับหน้าที่ของท่าน
ธรรมชาติของตาอยู่ต่ำกว่าสมอง
อย่าตัดสินแค่การมองโดยลืมไตรตรอง
ด้วยการใช้สมองที่สูงส่ง
ในทุกครั้งที่เราดูอะไรเห็นอะไร
ก็อย่าเพิ่งตัดสินใจเลยในสิ่งที่เห็นเท่านั้น
แต่ขอให้ดูให้จบก่อนใช้สมองไตรตรอง
จริงไม่จริงชอบไม่ชอบดีไม่ดี

เราจะไต่ตรองและทำงานในหน้าที่ได้ดีที่สุด
นี่คือธรรมะฝากถึงนักการเมืองนะฮะ

ศาสนาศิลปะและวัฒนธรรมกว่าหนึ่งชั่วโมงนะครับ
พระมหาสมปองและพระมหาภัยวันท่านก็ออกมาอีก
แล้วก็พูดคุยกับนักข่าวเหมือนกัน
เพราะนักข่าวก็รอที่จะนิมนต์ขอสัมภาษณ์นะครับ
พระมหาสมปองท่านบอกว่าคณะกรรมาธิการมีข้อเสนอแนะนะครับ
โดยเฉพาะเรื่องของข้อมูลที่พูดระหว่างการไลฟ์สด
ซึ่งอยากให้ปรับปรุงแก้ไขอะไรต่างนานานะครับ
อยากให้ใช้ดุลพินิษฐ์ในการนำเสนอเนื้อหาให้เหมาะสม
เน้นเนื้อหาธรรมะร้อยละเจ็ดสิบ
และอีกร้อยละสามสิบค่อยเป็นความหา
ซึ่งทางอัตมาทั้งสองรูปก็ได้ชี้แจงไปแล้วว่า
ไม่ว่าจะกำหนดให้เนื้อหาสาระมีกี่เปอร์เซ็นต์
พระก็สามารถกำหนดได้เองอยู่แล้วจึงไม่ใช่ปัญหาแหละ
แล้วก็ถ้าจะต้องแก้ไขปรับปรุงเดี๋ยวจะไปพิจารณานะครับ
ส่วนที่มีสื่อหลายสำนักแล้วก็แบรนด์สินค้า
ติดตามเข้ามาเสนอจะอุปถัมภ์ได้หรือไม่นั้น

กรรมธิการก็เห็นว่าสามารถทำได้นะ

แล้วก็ไม่ได้พูดสนับสนุนหรือโฆษณาพูดระหว่างไลฟ์สดด้วย
ขณะที่พระมหาภัยวันท่านก็ยืนยันนะครับ
เนื้อหาที่พูดระหว่างไลฟ์สดไม่ได้มีปัญหา
และขอ ขอนำคำแนะนำของกรรมาธิการบางท่านเนี่ย
ไปปรับให้เหมาะสมกับการจัดรายการไลฟ์สดต่อไปนะครับ
ขณะที่ประธานกรรมาธิการศาสนาศิลปะและวัฒนธรรม
ก็คือนายสุชาติอุตสาหะก็เปิดเผยเหมือนกัน
บอกว่าเนื้อหาของการไลฟ์สดในครั้งที่ได้ชมพระทั้งสองรูป

ก็หลังจากนี้ก็จะมีคณะกรรมการของสงฆ์พิจารณาตรวจสอบอยู่
คณะกรรมาธิการศาสนาไม่ได้ก้าวล่วง
เพราะไม่มีอำนาจไปชี้ผิดชี้ถูก
ว่าเรื่องนี้เหมาะสมหรือไม่อย่างไรนะครับ
พระทั้งสองรูปก็บอกว่า
การสร้างเสียงฮาการใช้ธรรมะการสั่งสอน
ในรูปแบบใหม่รูปแบบการไลฟ์หรือใช้อินเทอร์เน็ต
ก็พยายามไม่ผิดพระธรรมวินัย
แล้วก็หาใช่เรื่องคอขาดบาดตายหรือไม่หาใช่เรื่องคอขาดบาดตาไม่บาดตายไม่นะฮะ
แค่สร้างเสียงฮาไม่น่าจะเป็นปัญหาระดับชาติ

พุทธศาสนิกชนในมุมมองนี้
เรื่องของการแสดงธรรมออนไลน์ผ่านทางการไลฟ์แบบนี้
คิดเห็นยังไงคอมเมนต์มาบอกกันได้นะคะ
หรือว่าจะฝากอะไรไปถามกับพศทั้งสองรูปนะ

คุณบอกว่าเป็นอะไรนะพศเจอกับ
สพ สพนี่คือคุณต้องพูดดีๆนะ

พอคือพันดีคุณอย่าสอแล้วพลอไม่ได้นะ